มาต่อกันที่เรื่องราวดีกันบ้างดีกว่า
สิบศิลปินเสียงดีมีคุณภาพจากแกรมมี่ค่ะ

พระพลพลกองเสงหนุ่มกะลาตายอรไทย
ไมค์ ภิรมย์พรแล้วก็อีกหลายคนเลยค่ะ
ร่วมกันถ่ายทอดบทเพลงพิเศษจิตอาสา
เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่าจิตอาสา

แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงความเสียสละความสามัคคี
โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใด

รวมถึงความรู้สึกของเหล่าศิลปินกันด้วยค่ะ
คือจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนก็ตาม
เมื่อเป็นจิตอาสาแล้วมีดวงใจดวงเดียวคือการทำงาน
ฉะนั้นพี่เบิร์ตมีความรู้สึกภูมิใจกับความสามัคคี
กับพลังแห่งความรักและการให้ของจิตอาสาครับ
และผมเชื่อว่าทุกคนมีจิตอาสาอยู่ในหัวใจตัวเองทุกคนนะครับ
คือคุณไม่ต้องลุกมาสร้างเรียนสี่ห้าแสน
แต่จริงๆแล้วจิตอาสาเนี่ยบางทีการที่เราเห็น
บ้านเมืองเราขยะลกเต็มไปหมดเนี่ย
เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นเหมือนฟันเฟือง
ที่ มันจะทำให้ประเทศเราขับเคลื่อนได้เหมือนกัน
การที่ทุกคนมีจิตอาสาร่วมกันแบบนี้มันทำให้สถานการณ์ต่างๆ
ที่เราร่วมแรงร่วมใจกันมันคลี่คลายแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้น